นั้นมันจะหวานปนปนซึ้งหรือหวานเจี๊ยบหวานจ่อยยังไงอะฟัง
เสียงหน่อยค่ะ จ้ะ ก็เอ่ อ อยาก บอกอะไรไม่รู้จะบอกอะไรอะก็ด่าให้มันน้อยๆหน่อยเท่านั้นเองฮะ เออ เออ รักนะ เป็น คู่กัดในรายการน่ะ แฟนๆชอบตรงนี้ด้วย ค่ะ บอกคำเดิม 君の虜にな。
คุณผู้ชมล่าสุดอย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวไป
พ่อหนุ่มของเราเสียทรงเจอโบเมลดามาชวนเต้นหน้าสตู
ดูเขินแน่ดูสิ
เราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกมาว่าวันนั้นพ่อเป็นยังไง
เออเอาฟังเสียงหน่อยค่ะ
เขินเพราะว่ามันไม่ได้ตั้งตัวเลยไง
อยู่ดีก็เดินมาแล้วก็บอกว่าพ่อพ่อเต้นหน่อยพ่อเต้นหน่อย
เราก็เอาหรือมึงออกมาจากรายการแล้วเมื่อกี้มึงจะเครียดมาเองอะไรอย่างนี้
ไม่ไหวอะพี่เต้นไม่เป็นไง

อ๋อวันหลังเจอหน้าสตูขับใส่ไข่เลย

ที่พ่อเล่นละครแล้วแหละถ้าพ่อเต้นไม่เป็นขนาดเนี้ย
แต่ถึงไม่เต้นไม่เป็นก็น่ารัก จริง